มาดูภาพอุบัติเหตุที่ตอนแรกนึกว่าเป็นอุบัติเหตุธรรมดาธรรมดา
คนซิ่งเก๋งแล้วก็ไปชนรถจักรยานยนต์คนอื่นเข้านะครับ
แต่ที่แท้แล้วเป็นการหลบหนีเรื่องของยาเสพติดครับ

คันนี้พยายามที่จะเบียดพยายามที่จะขับรถมา
เพื่อที่จะไปไหนอย่างไร
มีความพยายามสูงมากคือชนเขาล้มแล้วก็เบียดเบียดเบียดไป
ชนรถจักรยานยนต์ผู้หญิงคันนี้ล้มแล้ว
ตัวเองพยายามถอยเพื่อจะหาทางหนีไปต่อให้ได้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณแถวซอยศรีด่านหนึ่งตำบลด่านสำรงอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
แต่สุดท้ายไปรอดไหมล่ะคุณ

ไปชนรถชาวบ้านอีกหลายคันจนรถคนอื่นก็เสียหลักพลิกตะแคงนะฮะ
แล้วก็รถตัวเองก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันสภาพพลิกตะแคงเลย
คนขับเนี่ยคือนายพรเทพหวังคอนกลางนะครับ
ก็ยังเปิดประตูที่จะหลบหนีไปแต่ใครช่วยกันจับคุณ
ชาวบ้านสิ ชาวบ้านผู้ไปชนหลายที่นะ
ชาวบ้านแถวนั้นบอกโอ้โหชนอะไรกันมานักหนาเนี่ยแล้วก็มาพลิกตะแคงคว่ำตรงนี้นะฮะก็เลยช่วยกันจับกลุ่มไว้
ถ้าย้อนไปก่อนเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุเหล่านี้นะ
นายสิทธิพลสวัสดิ์จีนเจ้าของรถเนี่ยได้ไปซื้อยาเสพติด
โดยมีตัวนายพรเทพหวังคอนกลางนั่งติดรถมาด้วย
หลังจากซื้อเสร็จระหว่างที่นายสิทธิพลกำลังเดินกลับมาที่รถ
เจ้าหน้าที่สายตรวจสพสำโรงขอเข้าตรวจสอบทันที
เจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวเอาไว้นะสำหรับนายสิทธิพลนะ
จากนั้นได้นำตัวนายสิทธิพลไปที่รถเก๋งที่จอดรออยู่
แต่ปรากฏว่ากำลังจะเดินไปถึงรถเก๋ง
นายพรเทพขับรถเก๋งหนีเลย
ตอนแรกนายพรเทพเป็นคนคน

เห็นสิทธิพลให้แกถูกจับแล้วโดนแล้ว
ฉันทำไงดีอะ เออ ครับ
ข้าไม่รอรับแกข้าไม่ช่วยแกแล้วข้าไปแล้ว

ก็เลยขับรถหลบหนีจนเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ก็ตอนแรกชาวบ้านไม่รู้นึกว่าเป็นอุบัติเหตุธรรมดา

รถพลิกคว่ำถูกจับได้ในที่สุด
ทั้งสองคนถูกแจ้งข้อหา

มียาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย

ส่งตัวไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสำโรงการแพทย์ก่อน

ที่เอายาเสพติดมาขายให้กับนายอิทธิพล
รวมถึงจุดรับยาเสพติดตรงนี้

ก็ต้องขยายผลหาเครือข่ายต่อไปนะครับ